มาดูความคืบหน้าเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ระหว่างภูมิในการโรงเรียนกับนักเรียนชั้นมสอง
ก็ส่งข้อมูลให้กับคณะกรรมธิการคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด
เพื่อไปตรวจสอบเรื่องของวินัยร้ายแรงแล้วนะครับซึ่งเบื้องต้นนั้น
ก็ถ้าพบว่ามีความผิดวินัยร้ายแรงก็ต้องถูกลงโทษขั้นเด็ดขาดนะครับ
โดยเตรียมสั่งพักราชการตลอดระยะเวลาการสอบสวนนะครับ
นายสนองสุดสะอาดภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหกเปิดเผย
ถึงกรณีของนายณฐพบบุญทองโทนนะครับอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ภูมิในการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ที่มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนหญิงชั้นมสองลักษณะเคยกำลังคบหากันอยู่
โดยระบุว่าจากการตรวจสอบประวัตินะครับผอคนนี้ไม่พบว่าเคยมีประวัติเสียหายแล้วก็ไม่เคยถูกร้องเรียน
เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมความเสียหายมาก่อนครับจนเป็นเหตุให้ต้องถูกตัดเงินเดือนตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
แต่ว่าจากกรณีนี้ทางเขตได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสองชุดครับ
คือชุดคุ้มครองสวัสดิการสวัสดิภาพเด็กและชุดสืบหาข้อได้จริงเรื่องวินัย
ล่าสุดได้รวบรวมพยานหลักฐานและก็ข้อมูลพยานแวดล้อม
เพื่อส่งไปยังคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดในการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรง
โดยมีกรอบระยะเวลาภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
หากมีความผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษปลดออกหรือว่าไล่ออก
ส่วนเรื่องจัญญบันของความเป็นครูนั้นถือว่าเป็นความผิดอย่างมาก
จากว่าความเป็นครูต้องรักและศรัทธาในวิชาชีพ
รวมถึงต้องมีจิตใจเมตตาต่อเด็กนักเรียน
มุ่งมั่นที่จะเป็นเรือจ้างสั่งสอนอบรมเป็นคนดี
ซึ่งการกระทำแบบนี้ส่งผลถึงภาพลักษณ์ของครูทั่วประเทศด้วยนะครับ
ล่าสุดได้มีการติดต่อกับทางผอซึ่งขณะนี้ก็ลาป่วยอยู่แล้วก็มีใบรับรองแพทย์อย่างชัดเจนครับ
โดยระบุว่าจะมาทำงานวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
แล้วก็จะไปพบกับพนักงานสอบสวนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ
ล่าสุดในวันนี้น้องแน็ตซึ่งเป็นนามสมมุตินะฮะยังไม่ได้มีการเดินทางไปโรงเรียนตั้งแต่เกิดเรื่อง
โดยขาดเรียนตั้งแต่วันที่หกแล้วนะครับ
จากการสอบถามไปยังเพื่อนของน้องก็ทราบว่าตอนนี้กลับไปอยู่บ้าน

ซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้ทางโรงเรียนเองก็จะทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ปกครองของน้องว่าเด็กนั้นขาดเรียนหลายวัน
ซึ่งทางคณะครูเองก็เป็นห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของน้องด้วยนะครับ
เกรงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เนิ่นนานไปก็จะมีเรื่องของปัญหาแล้วก็เสียโอกาสเรื่องของการศึกษาได้
ซึ่งขณะนี้แม่ของน้องคนนี้ก็ยังคงยืนยันนะและคุยกับลูกสาวแล้วบอกว่าลูกสาวบอกว่าไม่เคยคบกับผอ.ตามที่เป็นข่าวด้วยครับ ขณะที่ตัวของเด็กคนนี้เองก็ถูกเจ้าหน้าที่ตอนนี้รับตัวไปที่บ้านพักเด็กจังหวัดนครราชสีมาเพื่อไปรับการเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจแล้วครับ